มาดูกันต่อกับข่าวนี้กันเลยดีกว่านะคะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีหลังจากที่จดจ้องมานานค่ะ

ใช่นะคะ และแล้ววันนี้ก็มาถึงเนอะ
หลายคนว่าจะมีใครเอามาทำหนังอะไรหรือเปล่า
แต่นี่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำในรูปแบบไหนเนาะ
ใช่นะคะล่าสุดค่ายหนังยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะคะ
ก็คว้าลิขสิทธิ์ในการสร้างภาพยนตร์ถ่ายทอดภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตนะคะ
ซึ่งเรื่องราวเนี่ยค่ะก็จะประกอบไปด้วยนักเตะวัย สิบเอ็ดถึงสิบหก ปีจำนวน สิบสอง คน
แล้วก็โค้ดวัยยี่สิบห้าปีอีกหนึ่งคนค่ะ
คุณหมอนะคะทีมช่วยเหลือจากออสเตรเลียปรากฏในเรื่องด้วยค่ะ
นั่งแท่นผู้อำนวยการสร้างร่วมกับผู้กำกับมากฝีมือค่ะ
เรื่องนี้ก็โกยเงินมหาศาลทะลุพันล้านเหรียญนะคะ
รวมไปถึงภาพยนตร์เรื่องกัปตันฟิลิปที่มีชื่อเข้าชิงออสการ์ถึงหกสาขาด้วย
ดูจากชื่อเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะการันตีความน่าสนใจได้มากเลยทีเดียวนะครับ
ดำเนินการเรื่องของการครอบครองสิทธิ์ดังกล่าวด้วย
ซึ่งตอนนี้ได้เริ่มกระบวนการผลิตภาพยนตร์เรียบร้อยแล้ว
เนื้อหาของหนังนี้นะคะจะเน้นไปที่ภารกิจในชีวิต
ในการภารกิจในการช่วยเหลือทีมหมูป่าค่ะที่เต็มไปด้วยความกดดันความหวังแล้วก็ความท้าทายด้วย
ก็ต้องตามติดกันต่อไปค่ะ ไม่แน่นะคะ อาจจะมีคุณทัศนัยโค้ดทองของเรา คุณมิ้นของเรา
ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าไทยรัฐทีวีของเราก็เกาะติดตลอดนะคะ
นี่อาจจะต้องซื้อลิขสิทธิ์แพงหน่อยนะผู้ประกาศเราน่ะ ทำไมล่ะคะ?